แต่ว่าคู่นี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะน่าจะปิดจ๊อปกันไปแล้วแหละ
นะสำหรับคู่ของจ๊ะอาสยามและพี่แจ๊คธนพลนะคะ
เหมือนกันเขาดูหวานกันอยู่เลยนะวันนั้นที่ยกของ
ยกของ ขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมอันนั้นก็คิดเหมือนกัน
แต่ว่าคุณผู้ชมเขาลือกันว่าเธอเนี่ยเลิกกับแจ็คธนพลแล้ว
ล่าสุดค่ะเจอตัวจ๊ะอาสยามเธอยอมรับตรงว่าตอนนี้เนี่ยห่างกันแล้วนะคะกับคุณแจ๊คธนพล
ห่างพอกับต้องห่างจากโควิดสิบเก้า
แล้วที่ผอมลงไปสี่กิโลนี่ไม่ได้ตรอมใจไม่ได้เฮิร์ตหนักนะคะแต่เป็นเพราะอะไรไปฟังกันค่ะ
โอ้โหคือคือเราห่างเหมือนโควิดเลยค่ะคือตอนนี้เราห่างกันแบบ ตามมาตรการโควิดเลยค่ะ
เราไม่ไม่พูดดีกว่า เราห่างไปก่อนเราห่างไปก่อน
นี่แม่ดูดินะดูดิหมู่มวลของหนูอยู่อยู่อย่างนี้แล้วก็มีความสุขดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผอมลงมากเพราะว่าตอนแรกที่มีโควิดแรกน้องอยู่บ้านใช่ไหมคะน้องก็กินกินกินจนน้ำหนักน้องขึ้นมาสี่โล
ตอนนี้พอเราตั้งสติได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้ามีงานเราอ้วนอย่างนี้ไม่ได้นะก็เลยลดน้ำหนักค่ะ
อืมนะไม่ได้ตอมใจนะจ๊ะแค่ลดน้ำหนักเท่านั้นเอง
เรื่องรักอาจจะเซ็งหน่อยแต่พอรัฐบาลประกาศคลายล็อกลูกทุ่งสาวจี๊ดจ๊าดอย่างจ๊ะอาสยาม
ได้แต่หวังใจว่าเธอและน้องแดนเซอร์จะได้กลับไปร้องเพลงโชว์อีกครั้งนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคิดถึงเหลือเกิน
คิดถึงมากคือเราคิดถึงหน้าบรรยากาศหน้าเวที
คิดถึงการใช้ชีวิตที่เราเคยไปรถตู้เคยอยู่กับแดนเซอร์
แต่พอมีประกาศว่าสิบห้าจะคลายล็อกแล้วเราดีใจมากเลย

อาชีพอื่นก็ดูแบบคลายความตึงเครียดออกไปอะไรอย่างนี้ค่ะ

ใช่คือเราสามารถจัดได้แต่ตามมาตรการที่เขาบอกไว้อะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ว่าช่วงโควิดที่ผ่านมานะคุณผู้ชม

เนี่ยเสื้อผ้าของเธอก็สวยนะเข้าไปช็อปกันได้นะ
ขยันทำมาหากินแบบนี้ไม่มีวันอดตายแน่นอนคุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะ